วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ที่เป็นรักสามเศร้าเราสามคน
แต่ก็จบลงด้วยความสูญเสียไม่มีผลดีกับฝ่ายไหนเลยจริงค่ะนะฮะ
เรื่องของสามีเก่ากับสามีใหม่นะฮะที่ความจริงแล้วเขาก็เป็นเพื่อนทำงานที่เดียวกัน
แต่สุดท้ายแล้วก็มาทำร้ายกันจนเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ
ตรงจุดเกิดเหตุตรงนี้มีผู้ถูกแทงเสียชีวิตอยู่หนึ่งศพ
อยู่ที่ ปากซอยแถวหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ผู้ตายชื่อนายเอกชัยศรีประสิทธิ์อายุสามสิบสองปี
อาชีพเป็นช่างกระจกนะนอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ที่ฟุตปาดข้างรถยนต์ของตัวเองนะฮะ
นายเอกชัยถูกแทงด้วยมีดเข้าที่ข้อมือขวาหนึ่งแผล
แขนขวาหนึ่งแผลใต้รักแร้ขวาอีกหนึ่งแผลต้นขาขวาอีกสองแผล
รวมแล้วห้าแผลด้วยกัน
ส่วนมือมีดที่ลงมือก่อเหตุแทงเขาตายนะฮะชื่อว่านายทรงสิทธิ์กลิ่นบานชื่น
นะครับ นายทรงสิทธิ์ เนี่ยฮะเสื้อ ฟุตบอลเนี่ยฮะสโมสรบาเซโลนาเนี่ยสีน้ำเงินเลือดหมู
คนนี้ครับนายทรงสิทธิ์เนี่ยเป็นสามีของ แฟนสาวคนปัจจุบันของผู้ตาย
เป็นสามีเก่าของแฟนของผู้ตาย
ผู้ตายเป็นสามีใหม่ นี่ฮะ ค่ะ
อ่าซึ่งฝ่ายหญิงเนี่ยชื่อว่านางสาวนับดาวกัญญโสนะฮะอายุยี่สิบหกปีนะครับ
แล้วก็เคยเป็นเพื่อนร่วมงานกันนะระหว่างผู้ต้องหากับผู้ตาย
ก็คือนายทรงสิทธิ์กับนายเอกชัย เหตุการณ์เป็นแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับ
เมื่อคืนนี้ก่อนเกิดเหตุ นายทรงสิทธิ์ที่เขาเลิกกับนางสาวนับดาวไปแล้วก็จริง
แต่ว่าเขาก็ยังไม่ถึงขั้นอย่าขาดนะครับเขายังต้องมาที่บ้านของอดีตภรรยาเขา
เพื่อมาหาลูกสาววัยห้าขวบเมื่อคืนก็มานะครับ
แล้วเป็นจังหวะที่อดีตภรรยาตอนนั้นออกไปนอกบ้านนะครับ
นายเอกชัยที่เป็นสามีใหม่เนี่ยมารับไปซื้อของ คือแม้ว่าจะ คบหา มีแฟนใหม่แล้ว
แต่ว่าเขาก็ยังไม่ถึงขั้นมาอยู่บ้านหลังเดียวกันเขาออกไปซื้อของข้างนอก
หลังจากซื้อของเสร็จก็ กำลังขับรถมาส่งนางสาวนับดาวนะครับ
นางสาวนับดาวบอกให้นายเอกชัยจอดส่งที่หน้าปากซอยก็พอ
เพราะว่าตอนนั้นรู้แล้วว่านายทรงสิทธิ์อดีตสามีอยู่ที่บ้านเพราะมาหาลูก
จังหวะนั้นนายทรงสิทธิ์ขี่จักรยานยนต์ออกมาพอดีฮะออกมาที่ปากซอยพอดี
จะไปร้านสะดวกซื้อเห็นว่าอดีตภรรยายืนอยู่ที่ข้างรถยนต์ของนายเอกชัย
ก็เลยลงไปจอดรถแล้วก็โต้เถียงกันนะนางสาวนับดาวก็บอกให้นายเอกชัยกลับไปก่อน
แต่นายเอกชัยก็ไม่ยอมกลับลงจากรถยนต์มานะฮะแล้วก็ โตเถียงกัน
ใช้มีดปลายแหลมที่พกติดตัวมาจ้วงแทง ห้าแผลนะครับ เสียชีวิตคาที่
แต่ก็ไม่ได้หนีนะ ก็กลับไปรอมอบตัวกับตำรวจอยู่ที่บ้านของอดีตภรรยานั่นแหละ
นี่ฮะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับแล้วก็ถูกควบคุมตัวได้นี่ครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปติดตามความคืบหน้าของคดีนะครับ
วันนี้ได้คุมตัวนายทรงสิทธิ์ผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
นี่ฮะท่านภูมิกับพาไปเองเลยอ่าวันนี้เขาก็ใช้สิทธิ์นะนะ อืม
ก่อนจะเริ่มทำแผนนี่ท่านภูมิกับก็ให้ผู้ต้องหาขอเข้ามา
ศพ อ่าขอเข้ามาวิญญาณผู้ตายตรงจุดเกิดเหตุก่อนเนี่ย
ตรงเนี้ยปากซอยเลยฮะตรงฟุตปาดเลยที่แทงเขาตายเนี่ย
นำขอเข้ามาเลยค่ะอืมจะได้ไม่ติดค้างกันอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ
หลังจากนั้นก็ไปทำแผนนะฮะในจุดที่ผู้ต้องหาแทงนายเอกชัยที่ริมฟุตปาด
หน้าปากซอยราชพฤกษ์ยี่สิบสองนะครับ จะมาห้ามตัวผมด้วยเขาก็ออกจากรถมาได้
แล้วก็เป็นจุดที่เอาอาวุธมีดไปทิ้งนะฮะ นายทรงสิทธิ์บอกว่าทำลงไปเพราะหึงหวง
แค้นที่ผู้ตายมาแอบมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับภรรยาของตัวเอง
อืมอ่าทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยก็เป็นเพื่อนทำงานที่เดียวกัน
จนเขาต้องเลิกกับภรรยา แล้วก็ต้องต้องลาออกจากที่ทำงาน อ่า อ๋อ ค่ะ
ตอนนี้เลิกกันแล้วก็จริงแต่ก็ยังไม่ได้อย่าขาดจากกันเพราะว่า
ยังมีลูกสาววัยห้าขวบที่ยังต้องดูแลร่วมกัน ก็เหมือนกับยังคาราคาซังอยู่
คือนายทรงสิทธิ์เนี่ยบอกว่าผู้ตายเนี่ยคือมือที่สามแล้วก็รู้มาตลอดว่าเขากับภรรยาเอง
ตอนนั้นที่ยังไม่ได้เลิกกันแต่มีปัญหากันอยู่ก็เหมือนเข้ามาแทรกตรงกลางนะ
แล้ววันที่เกิดเหตุเมื่อคืนที่พกมีดมาด้วย นายทรงสิทธิ์อ้างว่าเพราะรู้มาจากอดีตภรรยาว่า
ผู้ตายที่เป็นสามีใหม่พกปืนติดตัว อ่าเขาก็เลยพกมีดมาด้วยนะ
แล้วก่อนหน้านี้ก็ถูกท้าทายมาก่อนหลายครั้ง แต่เมื่อคืนนี้ก็ไม่มีอ่า
ไม่ได้มีเจตนาถึงขั้นทำให้ตาย เนื่องจากขณะเกิดเหตุนายเอกชัย
เป็นฝ่ายเข้ามาทำร้ายเขาก่อนแล้วทำท่าเหมือนจะหยิบปืนในกระเป๋า
อ่าเขาก็จำเป็นต้องป้องกันตัว
เมื่อเราเห็นตัวเขาเนี่ยไม่ได้มีอาวุธทำไมเราต้องใช้มีดแทงเขา
ทีแรกผมกะจะไม่เอาออกมา แต่เขาอะเหมือนจะหยิบอะไรในกระเป๋าอะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เขาเคยเอาปืนมา ผมก็ไม่ทราบได้ว่าในกระเป๋าเขามีปืนหรือมีมีด
ทำไมต้องแทงเขาถึงห้าแผลอ๋อผมแทงแค่สองครับ
ผมแทงแค่ขาอย่างเดียวส่วนแผลที่เหลืออาจจะตอนแย่งมีดกันหรือเปล่า
ผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าตอนที่เขาจะแทงผมที่ผมหลบได้
จังหวะนั้นเขาจะอ่อนแรงเหมือนน่าจะไปโดนท้องเขา
เพราะเขายืนอยู่ข้างหลังผมผมไม่ได้อยากให้เขาตายครับ
แรกผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโดนเขาโดนแทงอยู่แล้วไง
ถ้าเกิดผมรู้ว่าเขาโดนแทงแล้วผมจะหยุดเลยแต่ผมแทงที่ขาเขาเพื่อให้เขาหยุดทำร้ายผม
พอผมเห็นเขาเลือดออกร้องอย่างนี้ผมก็ตกใจ
รีบถอดเสื้อผมไปพันแขนเขาผมเห็นแขนเขาอะ
มันเป็นแผลเวอะตอนนี้ผมรู้สึกเสียใจครับที่เขามาเสียชีวิต
อย่างเงี้ยเพราะว่าผมก็ไม่ได้เจตนาจะให้เขาถึงจะเสียชีวิตด้วยแต่วินาทีนั้นอะ
เมื่อเราต้องโทษคดีอาญานี้แล้วเด็กล่ะจะอยู่ยังไง ก็ผมก็ต้องให้ฝั่งแฟนผมดูแล
เรารักลูกเราไหมรักครับ
มันทั้งความรักกับความหึงหวงเนี่ยมันมาซึ่งความตายเลยนะ

คนตายเขามีญาติมีพ่อแม่แม่เราอยากจะพูดอะไรถึงเขาบ้าง
ก็ผมอยากจะบอกขอโทษด้วยแล้วก็อยากจะบอกว่า
ฝ่ายผิดอาจจะไม่ได้เป็นฝ่ายผมฝั่งเดียวฝั่งเขาด้วย

ครอบครัวไหนที่มีสามีภรรยากันอยู่แล้วอย่าไปมีอื่น
หรือเรามีลูกมีแฟนอยู่แล้วอย่าเข้าไปยุ่งกับครอบครัวคนอื่น
คนอื่นที่เห็นว่าเขามีลูกมีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้ว
ก็พยายามอย่าไปเป็นมือที่สาม
แต่แต่ทางออกมันไม่ใช่ฆ่าเขาตายไง
ใช่คือพอก่อเหตุไปแล้วตอนนี้ก็ ฟังจากเขาพูดเหมือนกับเขาก็รู้หมด

ใช่ค่ะก็จะปฏิเสธยังไงก็ได้บอกว่าป้องกันตัวอะไรแบบนี้
แต่การทำแผนมันก็จะสามารถบอกได้ไง
ว่าป้องกันตัวจริงไหมอะไรแบบนี้นะคะ
แล้วสภาพบาดแผลเนี่ยเขาแทงไปห้าแผลใช่ไหม
แต่ผู้ต้องหาเขาก็อ้างว่าก็เห็นเขาจะหยิบอาวุธมาเนี่ย
ผมก็แทงไปสองครั้งเพื่อหยุดเขาที่ขา
ที่เหลือก็อาจจะเป็นแผลจากการตอนยื้อแย่งมีดกัน
นี่นะฮะช่วงเกิดเหตุนะครับมีชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงผู้หญิงร้อง
ก็อยู่ใกล้ใกล้บ้าน มองออกไปเห็นผู้ชายคนหนึ่ง
ชายคนหนึ่งกำลังถูกกระหน่ำแทงอยู่นะฮะหญิงสาวกำลังห้ามทั้งคู่
ตอนนั้นก็กังวลว่าจะมีเหตุบานปลายก็เลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ
แต่กว่าเจ้าหน้าที่จะมาถึงชายคนที่ถูกแทงก็เสียชีวิตแล้ว
แล้วก็เห็นผู้หญิงคนนั้นไปนั่งร้องไห้อยู่ข้างชายที่ถูกแทง
อ่าแล้วก็ล้มฟุบไปนะฮะ แล้วผู้หญิงก็ร้องขอให้คนมาช่วย
ก็กรีดร้องอะกรีดร้องเราก็นึกว่าเขาทะเลาะกัน
เสร็จแล้วก็เอ๊ะสักพักมันทำไมเหมือนเห็นขาคนแล้วผู้ชายฟุบลง
มันมีรถยาลิสบังอยู่ก็มีคนบอกว่าโดนแทง
เราก็เลยรีบโทรศัพท์ไปบอกรปภ รปภหมู่บ้านแล้วโทรหนึ่งเก้าหนึ่ง
มีคู่กรณีผู้หญิงก็พยายามดึงผู้ชายไม่ให้ไปทำอะ
ผู้ชายก็แบบอารวาสแบบ อารมณ์เหมือนแบบเป็นการทะเลาะกันแบบ
แฟนเก่าแฟนใหม่อะไรอย่างนี้หึงห่วงนะผมว่า
พี่พี่เป็นอะไรไหมอย่าเป็นอะไรนะพี่อะไรอย่างนี้
คือแบบก็เหมือนแบบเป็นห่วงกันแล้วแหละผู้หญิงก็บอกว่าพี่ไปทำเขาทำไม
ไปทำพี่เขาทำไมอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเขาจะทำงานได้ยังไง
เขาต้องออกจากงานเลยนะอะไรประมาณนี้เขาพูด
ผู้ชายเขาก็ด่าตอนก่อนที่ผม ใช่เขาก็ คนแทงนะ ด่าว่าอะไร
ไปยุ่งกับมายุ่งกับเมียกูทำไมอะไรอย่างนี้
มึงจะเอามายิงกูด้วยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยมึงมึง
มึงบีบกูเองนะอะไรประมาณเนี้ยก็เลยเดินมาถามผู้หญิงบอกว่า
เขาโดนอะไรเขาบอกว่าเขาโดนแทงพี่อะไรอย่างนี้
พี่แบบช่วยแบบตามรถกู้ภัยให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย ผู้หญิงพูดกับพี่ใช่ไหม?
ใช่ผมก็ผมก็เลยโทรโทรซ้ำนั่นแหละมันก็ไม่มีคนรับ
ผู้หญิงคนหนึ่งออกมาเหมือนกันเขาก็โทรหากู้ภัยโทร
ทีนี้ค่ะทางด้านป้าของฝ่ายหญิงนะคะ
ป้าของนางสาวนับดาวคุณป้าเนี่ยอายุเจ็ดสิบแล้ว
คุณป้าก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่าหลังจากนางสาวนับดาวเลิกกับสามีเก่า
ก็ยังติดต่อกันค่ะเพราะมีลูกด้วยกันลูกก็ยังเล็ก
แต่ว่านางสาวนับดาวมาคบกับนายเอกชัยสามีใหม่ก็รักกันดี
แต่ไม่ได้ให้สามีใหม่เข้าบ้านนะคะเพราะว่ายังห่วงความรู้สึกของลูกสาวที่อายุยังน้อยอยู่
ช่วงเกิดเหตุช่วงหัวค่ำคุณป้าเนี่ยบอกว่าก็ได้ยินเสียงเหมือนกัน
ได้ยินเสียงผู้หญิงตะโกนต่อว่าด่าทอใครสักคนแหละ
แต่ป้าบอกว่าไม่คิดไงว่าจะเป็นหลานสาวของตัวเองมารู้อีกทีก็ตอนแบบแทงกันแล้วอะค่ะ มึงทำแบบนี้น่ะเดี๋ยวมึงเกิดไปอยู่ในคุกจะทำยังไงเนอะมึงอย่าทำเขาอย่าทำเขามันก็ลองโวยวายยังไงอะฉันก็คิดว่าเป็นคนอื่นถ้าเป็นลูกหลานฉันก็ต้องมาห้ามสิไอ้ที่นอนแล้วนะไม่มีใครมาหรอกมีฉันมาคนเดียวก็มันเดี๋ยวอ้าวเก๋เหรอ อ้าวเก๋ทำไมทำแบบนี้เก๋ เขาด่าผัวเก่าเขาไหม ก็ด่า
ส่วนบรรยากาศที่วัดแก้วจุลามณีทางญาติของผู้ตายก็เดินทางมาแสดงความเสียใจนะคะ
น้าสาวของผู้ตายค่ะร้องไห้หนักมากที่หลานชายต้องเสียชีวิตไปนะคะ
แล้วก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรกับสื่อมวลชนนี่คือบรรยากาศที่วัดนะคะ
ทีนี้ค่ะนางสาวนับดาวฝ่ายหญิงอะค่ะก็ไปรดน้ำศพนายเอกชัยนะคะ
เธอก็ร้องไห้เลย แล้วก็เปิดใจกับทีมข่าวของเราว่า
ช่วงเกิดเหตุเนี่ยออกไปข้างนอกกับสามีใหม่จริง ระหว่างที่นายเอกชัยขับรถมาส่งที่บ้าน
สามีเก่าก็โทรมาถามว่าอยู่ไหน ก็เลยทำให้รู้ว่าสามีเก่ามาเยี่ยมลูกที่บ้าน
แต่สามีใหม่ไม่รู้เดี๋ยวดูช่วงเวลาที่เธอไปรดน้ำศพนายเอกชัยก่อนนะคะ
เธอก็ร้องไห้คือร้องไห้ไม่หยุดเลยนะคะทีมข่าวของเราบอกแบบนั้นแต่เธอก็เปิดใจกับทีมข่าวของเราอะค่ะ
อย่างที่บอกไปว่าคือสามีใหม่ก็ไม่รู้ว่าสามีเก่ามาเยี่ยมลูกที่บ้าน
สามีเก่ากำลังออกมาพอดีเห็นเธอยืนอยู่กับสามีใหม่
มันจังหวะแบบนั้นนะคะมันก็เลยแบบประจันหน้ากันระหว่างสามีเก่ากับสามีใหม่
บอกว่าโอ๊ยไม่ได้อยากให้ทั้งคู่มาเจอหน้ากันเลยนะคะ
พยายามจะห้ามแล้วแต่สู้แรงทั้งคู่ไม่ไหวแล้วก็ทั้งสองคนมีอาวุธมีด
บอกแบบนี้นะคะตอนนั้นไม่รู้ว่าทั้งคู่พกมีดกันมา
แต่จังหวะที่ทะเลาะกันปุ๊บถึงจะรู้ว่าทั้งคู่ก็มีอาวุธ
ส่วนประเด็นเรื่องปืนของสามีใหม่อะค่ะคาดว่าสามีเก่าคงรู้ว่าสามีใหม่เนี่ยมีปืน
คงรู้มาจากญาตินะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เธอเคยไปปรึกษาเรื่องปืนของสามีใหม่กับญาติญาติ
สามีเก่าก็เลยรู้ไปคุยกับญาติก็เลยรู้ว่าอ๋อสามีใหม่มีปืนพกปืนด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วเธอก็ให้ข้อมูลว่าสามีเก่า กับสามีใหม่เป็นเพื่อนกันจริง
เป็นเพื่อนร่วมงานกันทำงานที่เดียวกันแต่ไม่ได้สนิทกัน เธอคบกับสามีใหม่ช่วงที่เลิกแล้วก็เริ่มห่างจากสามีเก่าแล้วค่ะ
ยืนยันว่าไม่ได้เป็นการคบซ้อนสามีใหม่เหมือนกับไม่ได้มาแทรกกลางระหว่างที่ระหองระแหงอะ
ครับ เธอไปคบคนใหม่หลังจากที่เลิกไปแล้วกับคนเก่าจริงแต่เลิกไปมันยังมันยังแบบไม่จบไง
มันยังคาราคาซังเพราะว่ามีลูกด้วยกันก่อนหน้านี้เนี่ยก็ตกลงจะหย่ากับสามีเก่าอยู่แล้วนะ
แต่พอถึงเวลาจริงจะไปหย่าจะไปแบบเซ็นหย่ากันแล้วจริงเนี่ย สามีเก่าก็บอกว่าลืมบัตรประชาชนบ้างแหละอะไรบ้างแหละ
เรื่องมันเลยยืดเยื้อไม่ทันได้แบบหย่ากันอย่างเป็นเรื่องเป็นราวค่ะ
จนเก๋เดินลงลงจากรถไป เก๋กำลังจะเข้าบ้านแล้วแต่ว่าทางพี่วิวเนี่ยเขาเปิดประตูรถชวนคุยอีกประมาณแป๊บนึงประมาณอีกสักห้านาทีเขาชวนคุยต่อเก๋ก็เลย คุยกันแล้วนี้ทาง ผู้ต้องหาเขาก็ขับรถออกมาเขาเห็นเก๋เขาก็เลยทักเก๋ว่าเอ้าทำไมมาอยู่ตรงนี้อะไรประมาณเนี้ย
จังหวะเขายังไงไม่รู้อะคือเขาเหมือนเขาสบตากันอะไรสักอย่างอะทาง ทั้งสองคนอะเขาก็เหมือนแบบว่าทางบูเขาก็ เลี้ยวรถเข้าไปจอด หน้าหน้ารถแล้วก็แล้วทางพี่บิวเขาก็ เหมือนกับว่า พยายามจะหยิบ คือคือเขาก็จะออกมานอกประตูรถให้ได้กี่ก็พยายามดันประตูรถกลับเข้าไปบอกว่าให้กลับบ้านไปแหละไปซะอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ทางไล่ทาง
ผู้ต้องหาให้กลับบ้านไปอะไรประมาณนั้นห้ามคือห้ามทั้งคู่แล้วเก๋พยายามดันแล้วคือแต่คือเก๋สู้แรงไม่ไหวประตูรถพี่เขาก็ผลักออกมาประมาณนี้แล้วเก๋ก็แล้วเก๋ก็ถอยหลังไปโดนกับผู้ต้องหา ประมาณนี้เพราะว่าเขาก็ตรงเข้ามาหากันแล้วตอนนั้นคือเขาน่าจะประมาณว่าน่าจะประสานสายตากันแล้วก็เข้าหากันเลยตอนนั้นมันไวมากเหตุการณ์มันผ่านมันมันไว เก๋ตั้งตัวไม่ได้เก๋พยายาม
อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องกลายเป็นผู้ต้องหาฆ่าคนตาย อืม
ผู้หญิงคนนี้ก็ต้องกลายเป็นผู้หญิงที่ต้องเลี้ยงลูกลำพังคนเดียว ใช่ค่ะ
ลูกสาววัยห้าขวบโดยที่ไม่มีใครจะมาคอยช่วยเหลือปรึกษาดูแล
เด็กหญิงวัยห้าขวบคนหนึ่งจากที่พ่อแม่เลิกกันกลายเป็นว่าตอนนี้พ่อต้องติดคุก
นี่ฮะอารมณ์ล้วนเลยฮะ ครับ จริงค่ะ